จะบอกว่าวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า คุณผู้ชมค่ะได้รับผลกระทบไปทุกวงการเลยนะคะ
ไม่พ้นแม้คนนี้คุณผู้ชมค่ะพี่ไทยเอกพันธ์นั่นเอง
แต่ก่อนเคยไปช่วยเหลือเคยเดินทางไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องได้
ตอนนี้โควิดสิบเก้าระบาดก็ต้องหยุดการช่วยเหลือไว้ก่อนคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดเจอพี่ไทยกับพันธ์กู้ภัยใจพระของคนไทยนี่แหละ
ก็ได้พูดถึงวิกฤตโควิดในช่วงนี้ว่าทุกคนต้องช่วยกันดูแลตัวเองนะ
อย่าพาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยง
และจากเหตุการณ์นี้พี่ไทยก็ยอมรับว่าต้องงดลงพื้นที่ไว้ก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าไม่ทอดทิ้งนะคุณผู้ชมพี่ไทยเนี่ยไม่ทอดทิ้งคนไทยจริง
กำลังหาลู่ทางว่าจะช่วยเหลือในรูปแบบไหนได้บ้างค่ะ

เงินบริจาคนี่ตั้งแต่อุบลราชธานี
ก็น้ำท่วมของคุณบินไม่มีเหลือเพราะว่ามันปิดบัญชีไปแล้ว
ทุกบาททุกตังค์คือเคลียร์หมดแล้ว สี่ร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท

แต่ละสินค้าต่างที่เข้ามาเกือบยี่สิบล้าน
เขาก็เอามาเทให้ให้วิกฤตโควิดที่เกิดขึ้นครั้งแรกเกือบหมด
แต่นี่ก็เหลือมาได้ช่วยช้างช่วยลิงช่วยสัตว์อะไรต่างตามฟาร์มต่าง
แต่นี่ครั้งที่สามเนี่ยเงินมันไม่มีแล้ว
ที่เงินไม่มีเนี่ยเราก็เขากำลังเริ่มที่จะแบบเหมือนกับว่า
จะไปขอความเมตตาจากผู้ใหญ่ใจดีตามบริษัทต่าง
เขาก็อยากจะเปิดรับบริจาคเหมือนกันแต่เขาก็กลัวเรื่องดราม่าต่าง